เรื่องราวของเหตุฆาตกรรมเหตุฆ่ากันตาย

น่าจะเกิดจากอาการหลอนแล้วก็เลยทะเลาะกันเอง
จากนั้นผู้ต้องหาคว้ามีดสมุไรยาว๑เมตร
ทั้งฟันทั้งแทงเพื่อนรักเพื่อนสนิทกว่า ยี่สิบ แผล

เลือดสาดกระจายเต็มกำแพงเลยล่ะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจสพแสนศุกร์ได้รับแจ้ง
มีเหตุฆ่ากันตายภายในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ภายในซอยมิตรสัมพันธ์ ยี่สิบสอง ห้องที่สาม
ตำบลบ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็ตกออกตกใจแล้วฮะ
เพราะว่าภายในห้องเช่าสองชั้น

พบศพของนายเอกชัยคำพานนท์หรือว่านายสันอายุ ยี่สิบหก ปี
ถูกของมีคมแทงและฟัน
เป็นแผลทั่วร่างกายกว่ายี่สิบแผลนะครับ
โดยเฉพาะที่เท้าถูกฟันจนเกือบขาด

เราต้องเซ็นเซอร์ต้องย้อมสีภาพหน่อย
เพราะว่าจริงแล้วเป็นเลือดที่สาดกระจายเต็มพื้น

อกจากนี้ยังพบมีดดาบสามุรายยาวประมาณหนึ่งเมตร

ต่อมาตำรวจควบคุมตัวมือมีดได้ที่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือนายภัยทูลแก้วสโนธอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
ตามเนื้อตามตัวตามร่างกายเปื้อนเลือดทั้งตัวนะครับ
จากการสอบปากคำนายภัยทูลยังมีอาการหลอนอยู่
ให้การอ้างว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือไปรับนายสันผู้ตายซึ่งก็เป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วครับ
มาจากอำเภอบ้านบึงแล้วก็มาที่ห้องเช่าดังกล่าว
ก่อนที่จะร่วมกันตั้งวงเสพไอซ์นะครับ
จากนั้นได้มีปากเสียงโต้เถียงกัน
โดยถูกผู้ตายขู่ว่าจะฆ่าเขาแล้วก็ฆ่าครอบครัวด้วย
ทีนี้แหละครับผู้ต้องหาคือนายภัยทูลก็เลยโมโห
จากนั้นทั้งสองคนเกิดอาการชกต่อยกันนะครับ
ก่อนที่นายภัยทูลผู้ต้องหาจะคว้ามีดดาบสามุไร
หน่ำฟันแล้วก็จ้วงแทง
เขาบอกเองนะเขาโมโหมาก

เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาฟันเขาแทงไปกี่ครั้งนะครับ

จากนั้นเขายังฟันแล้วก็แทงซ้ำเข้าไปอีกหลายครั้ง
แล้วก็เดินหนีออกไปจากห้อง

แต่สุดท้ายนะครับเพื่อนรักของเขา
เพื่อนสนิทของเขาเองที่ถูกเขาฟัน

ด้านพันธ์ตำรวจโทสมรักมูลหารสารวัตรสอบสวนสพแสนศุกร์
เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นได้ตั้งข้อหา

และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

พร้อมคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

บอกว่าทั้งสองคนน่าจะชวนกันมาเสพยา
แล้วเกิดอาการหลอนทะเลาะวิวาดกัน
ใช้มีดแทงและฟันฆ่ากันเองดังกล่าวนะครับ